ในการแข่งขันฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียนะคะตอนนี้ก็กำลังเตรียมทีมกันอยู่ค่ะ
มีโปรแกรมที่จะพบกับทีมอัลมาลิกจากอุสเบกิสถาน
ในศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเจ็ด นัดที่สอง
กลุ่มดีนะคะวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกา
ที่นครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามค่ะ
ซึ่งเคยคุมทีมชาติอุซเบกิสถาน และก็มีข้อมูลนักเตะของอัลมาลิส
ที่มีตัวทีมชาติอุสเบกิสถานร่วมทัพ
ให้เราบีบบอลกับ คนนี้บ่อยๆรายละเอียดทุกๆสิ่งอย่างหรือว่าแม้กระทั่งคนไหนที่คนที่เป็นนักเตะเด่นๆเขาเนี่ยจุดดีเขาอยู่ตรงไหนจุดด้อยเขาอยู่ตรงไหนแล้วก็เราพยายามบีบ วิธีการไหนที่ว่าจะ เหมาะสำหรับเขาแล้วก็เกมลุกเราควรที่จะเล่นแบบไหนก็คุยกันเรียบร้อยแล้วว่าว่าแท็กติกก็เขาก็แนะนำมาค่อนข้างดีครับ
ซึ่งคาดว่าจะเป็นเกมแย่งแชมป์ในกลุ่มดีค่ะ
เตะบราซิลที่เคยได้แชมป์สองสมัย
ร่วมกับทีมจากอิราณนะคะในปี สองพัน
ตั้งเป้าที่จะคว้าแชมป์ให้ได้อีกหนึ่งสมัยค่ะ
และต้องการลดความผิดหวังนะคะที่ได้อันดับที่สามในปีที่แล้ว
จากหลายปัจจัยทั้งสภาพร่างกายของเจ้าตัวที่ไม่สมบูรณ์
รวมทั้งกิจสดาวงแก้วที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ

แต่ปีนี้ต้นสังกัดก็เตรียมพร้อมทั้งอย่างดี
ในการลงเล่นฟุตซอลลีกและการไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่นก่อนหน้านี้ค่ะ